อันนี้เรื่องความยินดีอีกเหมือนกันนะคะที่ชุมพรคุณนัทพงศ์
อันนี้ก็เป็นการขอแต่งงานที่แหมสร้างความตื่นเต้นนะคะแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความจดจำที่ดีมากของเจ้าสาวค่ะ
สอง หนึ่ง So this one that will be my โอ้ยกล่องอะไร

แล้วว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้ผู้ชายคนนี้นะคะคือเขาก็ไปคุยกับคนที่เล่นขับโดรนนะคะว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมปรากฏว่า จัดให้ขนาดนี้เลยจริงๆนะคะ แปรขบวนดูสิคะเป็นรูปกล่องก่อนแล้วเป็นรูปแหวนและเป็นรูปตอนสวมในนิ้ว แล้วมัน เออ ออาครับ โอ้ โอ้ไอ้ไอ้ รูปตอนสวนอะ มันมันอลังการมากเลยนะันนี้คือ สุดยอดมากจริงๆนะคะโดรนเนี่ยสามร้อยลำนะคะคือแบบว่าโอ้โหจัดคิวกันได้ดีมากๆนะคะแล้วปิดท้ายดูสิคะแล้วแต่ละภาพ
เนี่ยมันแหมมันน่าประทับใจเป็นโมเมนต์ที่แบบ แหมเป็นไปด้วยความทรงจำจริงๆนะ
คือจริงเขาบอกว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็บ่นนะก็อยากกลับบ้านแต่หัวค่ำแล้ว
เธอไม่รู้ว่าจะมีอะไรดีเกิดขึ้นกับเธอจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าจากโดรนนี่แหละ
ทีมโดรนเนี่ยเขามาบินแปลอักษรในโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เมืองชุมพรทุกคืนก็เลยชวนกันเล่น
คุยกับทีมโดนเล่นแต่ไม่คิดว่า
ดูสิคะว่าจะจัดให้แบบจัดใหญ่ขนาดนี้
แม่ทีมโดรนนี่ต้องปรบมือให้เลยจริงๆ
เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะ
กาห้าสิบเก้านาทีเราพักกันสักครู่